ความรักแต่ละคนหน้าตาเป็นแบบไหนกันบ้างคะหลายคนอาจจะมีมุมมองความรักที่ไม่เหมือนกัน
ความรักของผู้ชายคนนี้หน้าตาเหมือนเขียงค่ะ
อยู่กับเมียรักมามีลูกด้วยกันแล้วอยู่กันมาตั้งนาน
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเมียป่วยเป็นอมพลึกครึ่งซีกเดินไม่ได้
รักเมียด้วยเขียงค่ะเอาเขียงทุบหน้าผากเมียแตกเลือดอาบ
เมียก็ขยับหนีไปไหนไม่ได้อะค่ะหน้าเนอร์นี่บวมช้ำไปหมด
เห็นไหมคะที่นั่งขัดสมาธิอยู่ตรงนั้นน่ะ นั่นแหละค่ะ
เจ้าของความรักที่หน้าเหมือนเขียงนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ้านกลางสวนในพื้นที่อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช
อาสากู้ภัยสว่างธรรมคีรีเข้าช่วยเหลือคนเจ็บนะคะ
ฝั่งภรรยาเนี่ยอายุห้าสิบเก้าปีเธอเป็นผู้ป่วยอมพลึกท่อนล่างด้วย
ถูกทำร้ายร่างกายสลบอยู่ในบ้าน
ตามร่างกายเนี่ยที่หน้าผากมีแผลแบบแตกอะค่ะฉีกขาดยาวประมาณ เจ็ดถึงแปด เซนติเมตร
แก้มซ้ายมีแผลยาวแปดถึงเก้าเซนติเมตร
ใบหน้ามีรอยฟกช้ำหลายจุดนะคะ
คือขนาดเซ็นเซอร์แล้วคุณผู้ชมน่าจะเห็นเนาะสภาพอะ
กู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลลานสกาเลยค่ะ
คนก่อเหตุชื่อในจำอายุห้าสิบหกปีนะคะ
นี่ไม่รู้ก่อเหตุไปนี่จำได้หรือเปล่า

ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ลักษณะเป็นบ้านเดี่ยวอยู่กลางสวนผลไม้ค่ะ
ก็มีผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดผู้ใหญ่มายุรี

ได้คุยกับน้องสาวของคนเจ็บนะคะ

พี่เขยในจำมาดื่มเหล้าหนักเป็นประจำ
และทุกครั้งเมาเมื่อไหร่ตีพี่สาวตลอดเลย

แต่ทุกครั้งที่เมาก็ทำร้ายตลอดแต่ไม่ได้รุนแรงอะไร
เมื่อวานพี่สาวกับพี่เขยอยู่ด้วยกันสองคน
เลยไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ถามอย่างนี้หน่อยว่าเขาเขาแล้วเขาทำร้ายกันบ่อยไหมเขาทำร้ายกันบ่อยไหม เขาเขาไม่บ่อยหรอกแต่เขาเมาแล้วเขาก็เสียงดังนะ แต่เขาก็ไม่ได้ทำร้ายกันบ่อย
เมาทั้งคู่ไหม ไอ
คุณป้าเนี่ยแกก็เป็นคนพิการอยู่
แกก็ไม่เมาหรอก
ลูกสาวของคนเจ็บนะคะ
บอกตกใจและเสียใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก

แม่เนี่ยป่วยเดินไม่ได้มาปีกว่าแล้ว
เธอกับพ่อและญาติญาติก็ผลัดกันมาดูแล

กับญาติญาติก็เลยเข้าไปดูจนแม่อาการดีขึ้น

จากแม่ชักและอาการดีขึ้นแล้ว
กลายเป็นเลือดอาบหน้ามีแผลแตกเต็มไปหมดเลย

คือลูกสาวบอกว่าพ่อน่าจะทำร้ายแม่ตอนแม่หลับค่ะ

ตรายแล้วก็คือว่าก็ไม่ปลื้อแต่ว่าก็อย่างเดียว
คือรบกันเพื่ออะไรอยากจะจบที่
แล้วคืออย่าอยู่กัน เขา ใช่ใช่มันก่อนเนียน

เราอีไปว่าไปตอกตอกย้ำแกแกคิดมากซึ่งตอนนี้คือว่าแกก็
ว่าเออไม่ปื้อบอกเออเฉยถ้าไม่ปื้อก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
เราก็ต้องปลอบใจแกตรงนั้นกัน
ด้านผู้ใหญ่มายุรีก็บอกนะคะว่าที่ผ่านมา

ก็คิดว่าคงจะเมาจนขาดสติแล้วก็เลยก่อเหตุนะคะ
ไม่ค่อยมีค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องปกติของเขา
กินตั้งแต่สาวมาเลยทะเลาะแบบนั้น

ค่ะแต่ว่าตอนวันนั้นมันทะเลาะกันเยอะมากไปหน่อย
แต่ว่าเมียแกไม่ใช่เดินได้นะคะ

เดินไม่ได้เหรอค่ะเดินไม่ได้
ที่ผ่านมาเขาทะเลาะกันบ่อยมากบ่อยมาก

เหมือนกันทุกวันกินเหล้าทุกวันก็ด่ากันทุกวัน
ทะเลาะกันตั้งแต่สมัยสาวแล้วอะค่ะ
ทีมข่าวได้คุยกับคุณนัทธวุฒิอยู่ทองอินนะคะ
อาสากู้ภัยสว่างธรรมคีรีที่เข้าไปช่วยเหลือ
คือเขาบอกว่าตอนที่เข้าไปถึงเนี่ย
สามีของคุณป้าเนี่ยเมาหนักเลย
แล้วก็เอาแต่ปฏิเสธบอกไม่ได้ทำไม่ได้ทำ

คุณนัทธวุฒิบอกว่าผมเจอเขียงนะครับ

ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นอาวุธที่ใช้ทำร้ายคุณป้านี่แหละ
เหมือนเขียงครับแตกอยู่ครับ
สามีนั่งอยู่ข้างๆครับ ค่ะบาดแผลของผู้บาดเจ็บอยู่ตรงไหนยังไง บาดแผลส่วนมากจะเน้นบนบริเวณหน้าครับบริเวณ
สองบาดแผลแล้วก็บนศีรษะบาดแผลหนึ่งครับ แล้วก็ จะเป็นแผลปูดบวมครับหัวจะเป็นแผลปูดบวมฟกช้ำใบหน้าฟกช้ำครับ สอบถามเบื้องต้นว่าเหตุเกิดจากอะไร

ญาติผู้บาดเจ็บที่แจ้งว่าเป็นสามีเขาก็อยู่ในการมืนเมาครับ
แจ้งว่าเขาก็ปฏิเสธนะครับปฏิเสธ
เขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้ทำเขาเพิ่งทำอาหารทำข้าวให้กินตอนเย็นครับ
ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็สอบถามข้อมูลเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ว่า ฝ่ายภรรยาคนเจ็บอะค่ะ ไม่ประสงค์เอาความสามีนะคะ ค่ะ ครับ ฮะ อูเจอขนาดนี้นะ ก็ ผู้ใหญ่บอกทะเลาะ

หนุ่มเป็นสาวกันแล้วกินเหล้าเมาทะเลาะวิวาดกันประจำ
ลูกบอกว่าเออไม่ใช่ลูกสิน้องสาวใช่ไหม
บอกว่า ก็ พี่สาว กับพี่เขยก็ทะเลาะกันบ่อยเวลาพี่เขยเมาก็ชอบทำร้ายร่างกายพี่สาวทะเลาะกันบ่อย

ความรักไม่ควรใช้ความรุนแรงนะครับ ค่ะ